เอกสาวสวยคนนี้กันบ้างค่ะจะบอกว่าเป็นลูกรักยืนหนึ่งของช่องวิกหมอชิดเขาก็พูดไม่ผิดนะคะ
สำหรับน้องมุกดาค่ะผลงานละครเธอก็มีมากมายนะคะ
แล้วก็แฟนคลับเนี่ยเยอะมากเลยแล้วก็ทางช่องดูท่าให้การสนับสนุนน้องค่อนข้างเยอะเลย
เพราะว่าน้องมีความสามารถรวมไปถึงหน้าตาที่สวยมากนะคะนี่แหละค่ะ
บอกเลยว่าแต่ว่าตัวจริงเนี่ยน้องมุกดาเขาค่อนข้างถ่อมตัวนะเวลาใครชมอะไรเยอะแยะเนี่ย
น้องเขาจะบอกว่าพี่หนูก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะฮะ
ส่วนเพื่อนร่วมช่องตอนนี้แหมทยอยแพ็คกระเป๋ากันออกเดินทางเยอะเลยไม่ได้ไปเที่ยวนะ
ไปช่องอื่นกันแล้วค่ะแต่เธอยืนยันค่ะว่าเธอยังอยู่อีกยาวค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีการต่อสัญญาแล้วก็เพิ่งเซ็นสัญญากันไปด้วยนะคะ
นอกจากนี้สวยแบบนี้ไม่ได้เป็นดาราอย่างเดียวนะจ๊ะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยค่ะ
ก็วันก่อนเห็นภาพกันไปแล้วนะคุณเข้มหัสวีคู่จิ้นของเขาแหละไปด้วยกัน
ดาบอกว่าไม่ได้จะไปสวีทอะไรพี่ไปถ่ายรายการ
เข้มแล้วก็คุณแม่ของเธอเนี่ยมีโอกาสได้พูดคุยกันไปแล้วด้วย
พอถามถึงความสนิทสนมของฐานะเวลาไปเจอแม่อยากรู้เหมือนกันนะ
ว่าน้องมุกดาเนี่ยเขาแนะนำกับคุณแม่ว่าคุณเข้มเนี่ยเป็นอะไรกับเขา

เข้มเขาก็ดูชอบค่ะด้วยความที่เป็นคนที่รักธรรมชาติอยู่แล้วก็ได้ทำกิจกรรมเยอะมากค่ะ
พูดคุยทักทายตามภาษาคุณแม่ค่ะเพราะว่าจริงเนี่ยคุณต้องบอกว่าคุณแม่เขาไม่ค่อยได้เจอดาราเท่าไหร่
คือแม่มุกเนี่ยเป็นคนชอบแบบชอบรับแขก เวลาไม่ว่าจะมีใครมาเนี่ยแม่จะเต็มที่มากๆ
เขาก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเขาก็คงอยากกลับมาอีกถ้าเขามีโอกาสนะคะ
ไม่ได้แบบแนะนำว่าเป็นคนสนิทอะไรเลยก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
ไม่ถึงกับไปถึงตัวบ้านนะคะ อยู่อยู่แค่โฮมสเตย์ค่ะ ก็แบบถามว่ามีการทักทาย มีการมามาเจอกันบ้างกับคุณแม่มีค่ะ
เราก็ยังจริงเราก็ยังถือว่าเรายังเป็นเด็กที่ยังต้องแบบพัฒนาตัวเองอีกเยอะ
ยังโชคดีที่วันนี้ผู้ใหญ่เขาส่งบทบาทที่โอ้โหเราเราโอเคเราเราแบบดีเราก็โอเคแล้วค่ะ
ยังมีค่ะยังมีอีกประมาณหลายปีเลยค่ะห้าปีค่ะ
ยาวเลยค่ะ อืม
ทั้งงานละครแล้วก็งานหนังด้วยนะคะเอาเป็นว่าสถานะตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นพี่ชายที่น่ารักกันอยู่นะจ๊ะ